เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ

ในหลายประเทศนะคะก็เริ่มทำการบิน

แล้วก็เตรียมพร้อมกลับมาเปิดการบินระหว่างประเทศในอนาคตค่ะ

ยังคงหวาดระแวงว่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
บนเครื่องบินด้วยแต่จากเรื่องนี้ค่ะ

ก็ได้ทำวิจัยแล้วก็ศึกษาความเป็นไปได้

โอกาสติดเชื้อบนเครื่องบินนั้นมีค่ะ

เกิดเป็นคำถามตามมาอีกนะคะว่า
ทำไมบนเครื่องบินถึงมีโอกาสติดเชื้อโควิด

คำตอบจะเป็นอย่างไรนะคะมาไล่เรียงกันค่ะ

บล็อกที่นั่งแถวกลางอนาคตธุรกิจท่องเที่ยว

ซึ่งโครงการนี้นะคะมีวงเงินรวมทั้งหมด แปดแสนล้านบาท
โดยสิ้นสุดในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมค่ะ

ก็มีสัญญาณเตือนถึงคำสั่งฟ้าผ่าค่ะ

ซึ่งก็คือการปลดพนักงานนั่นเองค่ะ

ที่อยู่ในสถานะเสี่ยงมีจำนวนสูง

และมาถึงวันนี้นะคะสองตุลาคม
เพิ่งพ้นกำหนดสิ้นสุดโครงการสนับสนุนเงินเดือน

ก็มีคำสั่งฟ้าผ่าออกมาดังที่เตือนไว้จริงค่ะ

บรรลุข้อตกลงที่ขอขยายโครงการ

หลังจากเจรจาต่อรองกันนานหลายชั่วโมง

สุดท้ายนะคะก็นำมาซึ่งคำสั่งฟ้าผ่า
ปลดพนักงานทันทีค่ะ
โดยสองสายการบินที่ตอบสนองเร็วไวนะคะ

ซึ่งมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ

มีพนักงานราว สามหมื่นหกพัน ราย
ที่ต้องเผชิญกับความสุ่มเสี่ยงที่จะตกงาน

เหลือแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน รายอย่างที่กล่าวไปนะคะ

ไม่ได้สร้างความแปลกใจให้กับพนักงานมากนักค่ะ

ว่าจะมีพนักงานตกงานจากวิกฤต
โควิด สิบเก้า ครั้งนี้เนี่ยอย่างน้อย สี่หมื่น ราย

การเจรจาขยายโครงการจะสำเร็จแน่นอน

แถมยังจะเรียกพนักงานที่ได้รับผลกระทบกลับคืนมาด้วยค่ะ

ผลลัพธ์ที่ออกมาตรงกันข้าม

พนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน สองหมื่นเจ็ดพัน ราย

สมัครใจลาออก สี่พันห้าร้อย ราย
และสมัครใจเกษียณก่อนกำหนด สองพันเจ็ดร้อย ราย
ค่ะนักบินอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ราย

แบ่งเป็นปลดออก หนึ่งหมื่นหกพัน ราย

ส่วนตำแหน่งอื่นนะคะก็จะมีช่างซ่อมบำรุงแปดร้อยราย

และการบริการผู้โดยสาร หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
พนักงานวางแผนเส้นทางการบินอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ราย

และฝึกช่วยบิน สิบสอง ราย โดยปัจจุบัน
นะคะ American Airlines ได้รับเงินช่วย
เหลือแล้วประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาทค่ะ

ค่ะ คราวนี้นะคะถึงเวลา
หาคำตอบของคำถามที่ว่าทำไม

ค่ะคำตอบนี้นะคะมา

สาธารณสุข ที เอช ซานฮาว
ซึ่งประธานสายการบิน เจ็ตบลูแอร์เวย์

เชื่อว่านี่คือคำตอบที่เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์

มีความเชื่อมโยงระหว่างสองสิ่ง
นั่นก็คือการสวมหน้ากากในที่ร่ม

ประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นสูงกว่าปกติซึ่ง

และนั่นก็ไม่ได้หมายความว่า บน
เครื่องบินไม่มีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอน เพราะ

รัฐอเมริกา รวมถึงศูนย์ควบคุม

นะคะให้ความเห็นตรงกันว่า
อากาศบนเครื่องบินนะคะผ่านการกรองหมด
แล้วโดยการดึงอากาศสกปรกออกไป
แล้วก็ผลักอากาศบริสุทธิ์เข้ามาอีก

มือไปจนถึงบังคับให้สวมหน้ากาก

ประจำมหาวิทยาลัยแห่งเนบราสกานะคะก็ยังยืนยันด้วยคำพูดหยอกล้อค่ะว่า
ถ้าให้เลือกระหว่างอยู่รวมกันในบาร์หรือขึ้นเครื่องบินนะคะ

นั่นจะเป็นเหตุผลนะคะว่าการมีอยู่ของสองสิ่ง
นั่นก็คือการสวมหน้ากากและระบบฟอกอากาศ

และย้ำอีกครั้งนะคะว่าถ้าอยากปลอดภัยเวลาขึ้นเครื่องบิน

แต่หากไม่สวมหน้ากากนะคะก็เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ติดเชื้อนั้นก็ได้ค่ะ
ตัวอย่างเช่นค่ะเที่ยวบินจากตอนเหนือของอิตาลี

ตลอดการเดินทางที่อยู่บนเครื่องบินนะคะ

หลังผ่านไปแปดวันหญิงวัยยี่สิบแปดปีค่ะเริ่มมีอาการป่วย
แล้วก็ท้ายที่สุดนะคะผลตรวจออกมาเป็นบวกเธอติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากการสอบสวนสรุปได้ว่าเธอติดเชื้อไวรัสบนเครื่องบินค่ะ
ด้วยเหตุที่เธอถอดหน้ากากขณะใช้ห้องน้ำ
หรือเป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเธออาจเผลอสัมผัสเชื้อในระหว่างการขึ้นเครื่องบินค่ะ
ซึ่งผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะก็เป็นข้อแนะนำได้ว่า
ควรสวมหน้ากากล้างมือและเว้นระยะห่างทางสังคมขณะขึ้นและลงเครื่องบินค่ะ
ส่วนคำถามที่ว่าไวรัสเคลื่อนตัวเข้าไปภายในเครื่องบินอย่างไรนะคะ
คำตอบยังคงไม่มีค่ะแต่อีกไม่นานเราจะได้คำตอบ
เพราะกระทรวงกลาโหมสหรัฐค่ะได้ทำวิจัยการปล่อยละอองลอยหรือแอโรซอล
ทดสอบผ่านเที่ยวบินพาณิชย์ค่ะที่ท่าอากาศยานนานาชาติวอชิงตันดัลเลสเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งคาดว่าจะมีการรายงานผลภายในเดือนตุลาคมนี้
คำตอบจะว่าอย่างไรเราจะมาอธิบายให้ในโอกาสถัดไปค่ะ